ผมพาไปดูหนึ่งเรื่องราวที่มันฮือฮากันหน่อยนะฮะ

วันก่อนน้องใบตองเล่าถึงเรื่องราวที่มี
พระพิคเนตลอยติดหาดมาที่บางแสนชนบุรี
เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
แต่อีกหนึ่งเรื่องเขาก็บอกว่ามีเกิดขึ้นเหมือนกันที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปเจอกับชายลึกลับชายปริศนาที่มาพร้อมกับสิ่งที่เป็นวัตถุมงคล
แล้วสุดท้ายพอมาวางเอาไว้ให้แล้วตัวของชายปริศนาคนนั้นกลับหายไป
มันเป็นเรื่องราวแบบนี้มันมีด้วยเหรอ

ที่นี่เลยฮะบ้านเลขที่นี้นะครับหกขอไปครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีก็มีคุณพี่สุรศักดิ์และพี่พิกุลนี่แหละฮะ
สองสามีภรรยาเจ้าของร้าน เล่าให้ฟังกับผู้สื่อข่าวที่เดินทางไปที่นั่น
ที่ชี้ให้ดูอะที่ชี้ให้ดูว่ามีรูปปั้นที่ช่วงบนเนี่ยคล้ายกับเทวดา

ประมาณเนี้ย ครับแกบอกอะไรอยู่ใต้ต้นมะยม พอสักพักหนึ่ง แกก็เดิน กลับไปทางที่แกเดินมาครับ

หนูเดินเข้าไปในซอยมืดแกหายไปเลย
เพราะว่าหาไม่เจอไม่มีหาไม่เจอ
เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นหน้าลุงมาก่อน
หายไปเลยเพราะว่าตอนเดินเข้าไปในที่มืดตรงนั้นมันมีท่ออยู่
แกตกท่อลงไปแกก็หายไปเลย

เดินหายวับไปเลยเพราะว่าเขาไม่คุ้นหน้าไม่ใช่คนแถวนี้

อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะเลย
เพราะว่าสิ่งที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ก็คือ
พอรุ่งเช้าสองสามีภรรยามาเจอกับรูปปั้นเทวดา
รูปคล้ายกับพญานาคที่ตั้งอยู่ใต้ต้นมะยมที่ผมชี้ให้ดู

ตอนที่ชี้ไปแล้วเดินไปดูตอนแรกไม่มี ถูกต้อง

โทรหาพระอาจารย์ที่นับถือกัน
พอโทรไปเท่านั้นแหละ ตกใจสองเด้ง

เพราะว่าพระอาจารย์ก็เล่าขึ้นมาแล้วก็ทักก่อนที่สองคนนี้จะสวัสดีด้วยนะ

รับที่มาโทรรับแล้วก็บอกว่าอ้าวเจอกับรูปปั้นประหลาด
แล้วก็เจอกับคนสติไม่ดีมาบอกเรื่องราวแบบนี้ใช่หรือไม่
สองสามีภรรยาตกใจเฮ้ยพระอาจารย์รู้ได้ไงยังไม่ทันจะเล่าเลย

ไม่ใช่พระอาจารย์เขารู้ด้วยยานวิเศษของเขา

ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นวิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แล้วก็พระอาจารย์ที่เขานับถือกันเนี่ยนะเขาบอกว่าค่ะ
เอาล่ะแบบนี้มันคือเรื่องราวดี
จะมาให้โชคเชื่อว่าเดี๋ยวจะได้โชคได้ลาบสองคนนี้

เออไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อจริงนะ
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะคะ